ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดราม่าละกันคุณโต๊ดอัครรัตน์ค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าคนนี้เนี่ยเป็นดาราในสังกัดน้องใหม่ของคุณพจน์อานนท์
ริงตอนแรกไม่ค่อยมีใครรู้จักเขาเท่าไหร่ ใช่เขา
ออกมาตอบโต้ชาวเน็ตนะว่าอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันไป
ก็ยังไม่ได้รับฟังความจริงอะไรนะคะ
ก็โดนชาวเน็ตนะคะตอบกลับวิภาควิจารณ์คุณพจน์อานนท์เหมือนกันค่ะ
ว่าออกมาตอบแบบนี้ปกป้องเด็กในสังกัดหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณพจน์เนี่ยก็โดนจวกกลับไปนะคะ ดูซิคุณพจน์จะพูดว่าไงบ้างค่ะ เคยออกโรงปกป้องโต๊ดอัครรัตน์
ดาราในสังกัดทันทีที่ตกเป็นข่าวทำร้ายร่างกายเน็ตไอดอลอดีตแฟนสาวฟ้าวิสันสยาพร้อมเตือนชาวเน็ตให้ตั้งสติอย่าฟังความข้างเดียวรวมถึงอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครถูกใครผิดมาแล้วล่าสุดผู้กำกับแมวมองชื่อดังพจน์อานนท์ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ส่วนตัวเล่าถึงที่มาที่ไปของการรับหนุ่ม
เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัด เนื่องจากได้เห็นและรับรู้เรื่องราวที่สุดดราม่าของโต๊ด
อาศัยอยู่ในบ้านสังกษีเล็กภายในชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง
และเป็นเสาหลักทำงานหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
ซึ่งเจ้าตัวเห็นแววเลยดึงมาเล่นหนังเรื่อง

บ้านย่านลาดพร้าวให้ครอบครัวของโต๊ดได้อยู่อาศัย
ทั้งนี้เมื่อโต๊ดมีข่าวเสียหายเจ้าตัวก็ตัดสินใจพักงานเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือน
แม้จะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าใครถูกใครผิด
รวมถึงอดเป็นห่วงปากท้องของครอบครัวดาราหนุ่มไม่ได้ก็ตามค่ะ